มาติดตามความเคลื่อนไหวทางด้านการเมืองกันนะครับ
วันนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาน้ำมนตรีหัวหน้าคณะคอสช.
ลงพื้นที่จังหวัดพยาวนะครับไปเตรียมประชุมคอรมอสัญจรในวันพรุ่งนี้
พลเอกประยุทธ์ถึงกับยิ้มไม่หุบนะครับเมื่อหมอดูในพื้นที่
ดูลายมือให้แล้วก็บอกว่าดวงดีดวงแข็งมาก
จะได้เป็นนายกไปอีกนานติดตามจากรายงานครับ
ธรรมต่ออาตมา แล้วก็ต่อไปนี้ก็คงจะต้องตั้งหน้าตั้งตาทำหน้าที่ของพระสมณะที่ดีของพระธรรมวินัยสืบไป

อาการอาการอาการป่วยอาการ อาการป่วยปัจจุบัน เออเออ

ใช่ใช่ใช่ประมาณวันที่หนึ่งธันวา
คำยืนยันของนายสุวิทย์ทองประเสริฐหรืออดีตพระพุทธอิสระ
ว่าจะกลับเข้ามาบวชในร่มกาสวพัฒน์อีกครั้ง

หลังจากเขาถูกพิพากษาจำคุกหนึ่งปีหกเดือน

จากคดีทำร้ายร่างกายกักขังหน่วงเหนียวตำรวจสันติบาล
ระหว่างชุมนุมกปปสเวทีแจ้งวัฒนะเมื่อปี สองพันห้า
ซึ่งคดีนี้ถือว่าสิ้นสุดแล้ว

และฝ่ายผู้เสียหายไม่ติดใจดำเนินคดีต่อ
แต่คำตอบจากพระธรรมกิติเมธี
ประธานศูนย์พิทักษ์พระพุทธศาสนาแห่งประเทศไทย
อธิบายว่าเป็นเรื่องที่ทำไม่ได้
เพราะเหตุว่านายสุวิทย์ยังถือว่าเป็นผู้มีความผิด
กว่าจะพ้นการรอลงอาญา
เช่นเดียวกับนักวิชาการด้านพระพุทธศาสนา

และพระอุปชาที่บวชให้ก็ต้องระวังความผิดวินัยด้วย
ถ้าถูกจองจำหรือยังไม่ถูกจองจำ
ถ้าตัดสินว่าผิดแล้วก็บวชไม่ได้
ยกเว้นแต่ว่าได้รับโทษครบถ้วนแล้วมาบวช

ถ้าถ้าอยู่ยังไม่ยังไม่ครบ จะมาบวชไม่ได้

พระอุปัชฌาย์นั้นถือว่าประพฤติผิด
จรรยาบรรณของพระอุปัชฌาย์
อุปัชฌาย์อาจจะถูกถอดถูกถอนถูกสั่งระงับถูกห้าม

จะเป็นระยะหนึ่งหรือว่าตลอดชีพก็ได้
ถ้าสงฆ์รูปใดรูปหนึ่งคัดค้าน

วิ่งพรวดไปคัดค้านว่า

มีโทษอย่างนั้นอย่างนี้ก็บวชไม่ได้

ตามธรรมวินัยเนี่ยก็ก็จะมีข้อยกเว้นอยู่ว่า
คนประเภทไหนที่ไม่ให้บวช เช่นพวกข้าราชการ
นะครับ คนเป็นหนี้หรือว่าคนที่ต้องโทษคดีเนี่ย
ตามหลักการเนี่ยคือพวกนี้บวชไม่ได้อยู่แล้ว
ครับแต่ถ้าในกรณีของ ท่านพุทธอิสระเนี่
คดีที่เกี่ยวข้องกับการทำร้ายร่างกายอะไรก็แล้วแต่เนี่ย

ที่ไม่ควรที่จะเบียดเบียนทำร้ายร่างกายใครอยู่แล้วนั้น
จริงๆถ้าท่านโดนคดีทำนองนี้แล้วศาล

จริงๆการมาบวชของท่านมันมันไม่ไม่ถูกตา
ทั้งตามหลักธรรมวินัยแล้วก็มันดูไม่สง่างาม
ที่จะมาครองเพศบรรพชิตอยู่นะครับ
ทนายคนสนิทของนายสุวิทย์ยืนยันว่า
ตอนนี้กำลังให้คณะพระวิปัสสนาจารย์

คือบวชใหม่โดยมีพระอุปชา
กับการสวดยติซึ่งมั่นใจว่าสามารถบวชได้

อดีตพระพุทธอิสระจะปฏิบัติศาสนกิจตามเดิม
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน